ท่านผู้ชมครับต่อด้วยเรื่องของน้องต่อนะฮะ
เด็กชายวัยแปดเดือนนี่ก็ยังไม่เจอนะครับ
หายไปตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ช่วงเช้าเช้า ค่ะ

แม่ของน้องต่อก็คือนิ่มนะฮะ

บ้านเปิดเป็นร้านขายของด้วยอยู่ที่นครปฐมนะฮะ
แต่ไม่มีประตูกั้นนะครับ
ก็ใช้ผ้าม่านกั้นระหว่างหน้าบ้านกับตัวที่เป็นด้านในที่เป็นห้องนอนนะครับ
ก็นอนอยู่กับสามีคือพุทธนะฮะ
แล้วก็น้องต่อลูกชายวัยแปดเดือนนะครับ
พร้อมกับหลานสาวของพุทธอายุสิบสองขวบอีกคนนึงเป็นลูกของพี่สาวพุทธนะฮะ
โมงเช้าเนี่ยเธอบอกรู้สึกตัวอีกทีงวงเงียเนี่ย
เหมือนมีใครมาอุ้มลูกชายออกไปจากอก
แล้วเห็นบอกว่าเหมือนแบบใส่เสื้อสีเหลืองอะไรอย่างนี้เนอะ
มีชาวบ้านมาบอกด้วยว่าเห็นมีคนใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มหายไป นี่ ค่ะ
หายังไงก็หาไม่เจอจนถึงวันนี้
คือสิ่งที่เป็นพิรุษต่างตำรวจในพื้นที่นะฮะ
สพบังหลวงที่นครปฐมก็มาตรวจสอบแบบ
คือสแกนหมดแล้วทั้งในบ้านหรือว่าพื้นที่รอบบ้านนะฮะ
พื้นนี่ที่นงที่นอนมีหมอนที่มีคราบเลือดติดอยู่
นิ่มก็บอกใช่คราบเลือดของลูกชายน้องต่อ
ตอนนั้นมันช่วงหนาวแล้วปากลูกชายแตก

เขาก็บอกเขาไม่รู้เป็นอะไรกันใช่เลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้

เจอซ่วมในห้องน้ำที่มีรอยโบกปูนใหม่ ที่คอหาร
แล้วให้เจ้าหน้าที่มาสูบดูเลยนะฮะ ใช่
ไม่มีน้องต่อไม่เจออะไรผิดปกติอะนะฮะ
มีเรื่องของคนที่เห็นว่าเอ๊ะ
คืนวันก่อนที่น้องต่อจะหายไปเนี่ย
นิ่มเอามุ้งเนี่ย มาทิ้งที่นอกบ้าน พุทธบอกใช่วันนั้นก็แบบมีปัญหาปัญหาอะไรกัน
มุ้งเมิ้งอะไรมันพังก็เลยเอาออกมาโยนทิ้งเอาไว้
นี่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ไปโอ้โหขยายผลไปถึงเรื่องของบุคคลต่าง
เกี่ยวข้องกับนิ่มเข้าไปอีกนะทั้งกล้าที่เป็นแฟนเก่าหรือลุงแจ้เพื่อนของพ่อ
เพราะต้องการรู้ว่าใครคือพ่อของน้องต่อ
โจ๊กบอกต้องรู้ให้ได้ว่าเด็กเนี่ยคือลูกของใครเพราะมันอาจจะมีผลกับคดี
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันเมื่อวานนี้มีข่าวว่าตำรวจจะให้พ่อกับแม่ของเด็กเนี่ย
ไปเข้าเครื่องจับเท็จ นะฮะ แต่วันนี้ ยังไม่มีการนำไปเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวขอเลื่อนไปก่อนนี่ฮะวันนี้นักข่าวก็ไปรอกันที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
จังหวัดปฐุมธานีมีเครื่องจับเท็จอยู่ที่นี่แต่ยังไม่ได้มานะฮะตำรวจยังไม่ได้พามา
ส่วนเช้าวันนี้นะครับตำรวจสพบังหลวง ไปนำตัวนิ่มกับพุทธพ่อและแม่ของเด็กเนี่ย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมตั้งแต่เช้านะครับ เนื่องจากยังมีประเด็นที่ยังสงสัยเพิ่มเติมอยู่อีกหลายประเด็น
นี่ทั้งคู่นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านนะฮะเนี่ยเขาบอกที่บ้านไม่มีประตูกั้นไม่มีหน้าต่างกั้น
ก็ใช้ผ้าเนี่ยมากั้นอะ อยู่ดีดีใครไม่รู้เข้ามาแล้วก็อุ้มไปเลย ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านนะฮะ
ได้เจอกับนิ่มนะนี่ทีแรกจะไปเข้าเครื่องจับเท็จแต่นิ่มบอกวันนี้ตำรวจแจ้งมาบอกไม่ต้องไปแล้วนะ
แต่ทางสพบังหลวงเขาก็มารับไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็มาขับรถรับไปจากบ้าน
นักข่าวเจอนักข่าวก็ถามนะ บอกไอ้ที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ไปหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ละครั้งเนี่ย
เคลียร์เรื่องสังคมอะค่ะว่า เราเขามองเราอย่างนู้นอย่างนี้คือเราก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน
ว่าเราไม่ไม่ได้ ไม่ได้โกหกไม่ได้ เอาน้องไปไม่ได้ทำอะไรน้องเนี่ยค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ ลุงวีนะฮะมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ
ลุงวีนี่มารอบที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ถามว่าลุงวีมีความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงเรื่องการหายตัวไปของน้องต่อ
ลุงวีคือคนที่บอกว่าเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มเด็กออกไปจากบ้านของแม่กับพ่อของเด็ก

เห็นที่ทำท่าเมื่อกี้ไหม ลุงวีเขาทำท่าด้วยนี่นี่ อุ้มแบบเนี้ยอุ้มแบบเนี้ย
มันอุ้มไปอย่างนี้เลยผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองค่ะ
เช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นี่ฮะท่าทางแบบดูกึ่งเดินกึ่งวิ่งเหมือนคนมีพิรุษ
อุ้มเด็กไปในตรอกเยื้องฝั่งตรงข้ามบ้านของน้องต่อ
ลุงวีบอกแกก็ไม่รู้หรอกว่านั่นคือการลักพาตัวเด็ก
ก็เลยไม่ได้ห้องไม่ได้ห้ามอะไรมารู้ก็เอาตอนที่พ่อกับแม่เขาตามหาลูก
นักข่าวก็ถามว่าถ้าตำรวจให้เข้าเครื่องจับเท็จนะลุงจะว่ายังไง
ลุงวีก็ได้แต่ถามบอกอ้าว แล้วจะให้เข้าไปทำอะไรอะไอ้เครื่องจับเท็จเนี่ย
ลุงเดินยังไงอะเขาเดินยังไงครับ อ๋อ เอาลุงอุ้มอุ้มอุ้มคน
เดินแบบนี้เลยเหรอครับ ว้า
คุณยิ้มปวดแก้ม ปวดแก้มมากเลย
คือร่องรอยสุดท้ายที่มีคนเห็นน้องต่อเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดไม่ใช่ว่านอนอยู่ในห้องในบ้านกับพ่อกับแม่ในคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์

ก็คือตอนที่นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปกับตาแล้วก็แม่ของเด็ก
ซึ่งนิ่มบอกพาลูกไปโรงพยาบาล
ไข้ขึ้นสูง คือบ่ายๆวันที่สี่กุมภาพันธ์ อ่า ค่ะ
ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะฮะ
คุณเอกลักษณ์หลุมชมแขนะครับหรือว่าคุณเอกนะครับ
เป็นหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์
ของมูลนิธิกระจกเงานะครับวันนี้มาที่สพบังหลวง
เพื่อมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของน้องต่อ
คุณเอกลักษณ์บอกว่าในฐานะหน่วยงานที่ทำเรื่องตามหาคนหายมาตลอด
อยากมาคุยกับพ่อกับแม่ของเด็กอย่างละเอียด
คือถ้าเกิดพุทธกับนิ่ม พ่อกับแม่เด็กเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย ตามของชลประทาน
แล้วไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องเนี่ย
เขาก็ควรได้รับความเป็นธรรมจากสังคม
เพราะตอนนี้เหมือนกับสังคมเนี่ยพุ่งเป้ามาเลย

ภาพวงจรปิดนี่เป็นขากลับแล้วกลับจากโรงพยาบาล
นิ่มจะมานั่งที่ตัวพ่วงข้าง คือไม่เห็นน้องต่อหรอก ค่ะ
แต่นิ่มบอกนี่ไอ้ตัวพ่วงข้างมันบังอยู่

ทีนี้ถ้าย้อนดูเรื่องของคดีเด็กหายในอดีตที่ผ่านมานะครับ

ส่วนมากทางครอบครัวของเด็ก

มันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
เราได้นำเรียนทั้งทางผู้กำกับทางผู้การจังหวัด
แม้กระทั่งทางทางรองพบตรเนี่ย
เราก็ได้นำเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ
ว่ามันนอกจากประเด็นครอบครัวเนี่ยมัน
มันอาจจะมีประเด็นอื่นอีกด้วยที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่า ไม่มีการลักพาตัวใด
หรือเด็กหายใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจปล่อยปะละเลย
หรือดูแลบุตรหลานไม่ดีพอ
ท่านผู้ชมครับป้าหมีฮะป้าหมีคือพี่สาวของพุทธนะครับ
พ่อของน้องต่อ นะฮะ ป้าหมีเนี่ยเมื่อวานนี้ ค่ะ
เอาแชทมาให้ดูนะครับป้าหมีบอกพุทธน้องชายเนี่ย
ส่งข้อความมาหาบอกฝากดูพ่อด้วยนะ
กำลังจะโดนจับ ก็เลยแบบอุ้ยตกลงยังไงเนี่ย
แต่ข้อความที่พิมพ์มาเนี่ยเป็นการพิมพ์มาจากพุทธ
บอกพ่อด้วยนะ ว่าวันนี้กูโดนจับ มีลงชื่อหมี
นี่หมีก็คือเรียกชื่อพี่สาวบอกฝากบอกพ่อด้วยนะ
เผื่อเขาเป็นห่วง วันนี้เนี่ยป้าหมีออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งนะฮะ
บอกถามไปถามมาเช็คแล้วน้องชายไม่ได้พิมพ์

ตำรวจพิมพ์ เออ อ๋อเหรอ

ป้าหมีไม่มีเสียงนะป้าหมีเขาบอกตำรวจพิมพ์นะฮะ
คือป้าหมีบอกทางตำรวจเนี่ยเขายืนยันมาว่าเขาพิมพ์เองไม่ใช่น้องชายพิมพ์

ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ป้าหมีเขาได้เห็นหรือว่าได้ฟังได้ยินมาเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
คือป้าหมีอะประมาณว่าที่ป้าหมีพูดกับผู้สื่อข่าวอะนะคล้ายว่าสงสัย
หมีสงสัยว่าเป็นตำรวจที่พิมพ์เพื่อเป็นลักษณะกลยุทธ์หรือยุทธวิธีของตำรวจหรือเปล่า
ในการหาข้อมูลใดอันนี้ป้าหมีเขาเขาคิดเอาไว้ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น

ตำรวจใช่ไม่ใช่อย่างไรก็ไปไล่กับป้าหมีกันเองนะ

จุดสำคัญเนี่ยของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่บิ๊กโจ๊กครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร

ณขณะนี้เรื่องของตัวเด็กมันไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
แต่ตำรวจเชื่อว่าคนที่รู้ดีเนี่ยก็คือสองสามีภรรยาเนี่ยเขารู้กันอย่างแน่นอนว่าเด็กอยู่ที่ไหน

สองสามีภรรยาก็คือพ่อกับแม่เด็กนี่แหละ
นี่นะฮะตำรวจกำลังเร่งดำเนินการในการหากระบวนการในการสอบปากคำแล้วก็เค้นข้อมูลอยู่
เพราะเด็กอาจจะไม่ใช่ลูกของพ่อณปัจจุบันก็ได้
คืนวันเกิดเหตุมันมีข้อสันนิษฐานหลายอย่างอย่างเช่นอาจมีการทำร้ายร่างกายกัน
มีการทะเลาะกันอาจมีการพลั้งมือพลั้งไม้จนเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
ซึ่งพ่อกับแม่เด็กเนี่ยรู้ดีว่าตอนนี้เด็กเกิดอะไรขึ้นแล้วเด็กไปอยู่ที่ไหน
หรือไปเอาไว้ตรงไหน หรือมันอาจจะเป็นกรณีที่คนที่เป็นพ่อ
ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแม่เด็ก เมื่อวานนี้เรามีให้เห็นไปแล้วนะ
ก็มีกล้าที่เป็นแฟนเก่าของนิ่ม มีลุงแจ้เพื่อนของพ่อนิ่ม
ที่ออกมายอมรับว่าเคยมีอะไรกับนิ่ม แต่เขาบอกเขาป้องกันนะ
ป้องกันอย่างดีสวมถุงยางอนามัยกล้าก็บอกโอ๊ยผมคบกันแป๊บเดียว
แค่เดือนเดียวมั้งส่วนพุทธนี่เขาก็ยืนยันว่าเขาคือพ่อแท้ๆของน้องต่อแน่ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนไม่ว่าจะเป็นเครื่องจับเท็จนะวันนี้ก็จะเอามาใช้ให้หมดนะครับนะแต่วันนี้ก็
ก็ไม่มั่นใจว่าเด็กยังอยู่หรือเปล่านะครับนะแต่ว่ายังไงสองผัวเมียนี้รู้กันแน่นอน นะครับนะวันนี้ไม่ใช่ใครคนอื่นนะครับนะก็เดี๋ยวกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับ

หมอหมูนะฮะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ
ยืนยันว่าตรวจได้นะครับอย่างเช่นหาคราบเลือด
หรือว่าสิ่งต่างที่สามารถยืนยันที่เกี่ยวข้องกับเด็กแล้วก็พ่อแม่เด็ก
บุคคลที่เกี่ยวข้องก็สามารถยืนยันได้นะครับ
วันนี้ทางสพบังหลวงนะครับแล้วก็ตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดพลโนโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมลงนะครับ
ก็ประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้กัน
โดยบอกว่าขณะนี้มีตัวละครที่ต้องสงสัยมากกว่าสี่คน
ทั้งคนในและนอกพื้นที่ปมสงสัยตั้งไว้สามสาเหตุ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเกรงว่าจะเสียรูปคดีนะครับ
แล้วก็ยังต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ